ส่วนอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง
รถทัวร์เนี่ยที่ไปพุ่งชนต่อหม้อสะพาน
มีคนเสียชีวิตไปแปดคนบาดเจ็บอีกจำนวนมากเลยทีเดียว

คือ พุ่งเข้าไปชนเต็มๆเลย รับสารภาพแล้ว เป็นไงฮะ

วูบจากการที่เสพยาบ้าคุณผู้ชม
นี่คือสดร้อนเลยที่สารภาพนะคะ
เนี่ยค่ะทางพันตำรวจเอกเชษชัยเชษสิริผู้กำกับสภ.เมืองสระบุรีนะคะ
บอกว่าคนขับรับสารภาพคือเขาจากการที่ตรวจร่างกายเนี่ยค่ะ
พบว่านายนารินศาสตร์หงษา

มีสารเสพติดคือเมดแอมเฟตามีนแอมเฟตามีนในร่างกาย
ก็คือยาบ้านี่แหละตำรวจก็นำตัวมานะคะ
ก็รับสารภาพว่าเป็นคนขับรถคันเกิดเหตุ

คือแตะมือกันอะเขาเป็นคนขับคนที่สอง
ก็จะเริ่มขับจากขนส่งนครราชศรีมาจะเข้ากรุงเทพ

แล้วพอมาถึงจุดตรงต่อหม้อสะพานนี่แหละค่ะวูบหลับสะดุ้งตื่น
ตอนนั้นก็ได้รถเสียหลักไปชนกับแบรีเออร์เกาะกลางแล้ว
ถลายไปชนเสาสะพานต่างระดับ
ทำให้มีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บ
ซึ่งตอนที่ชนเนี่ยก็ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
โอ้โหอันตรายจริงนะคะ
ก็เจอข้อหานะคะสองข้อหา
ด้วยการขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย

แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ประจำรถ
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายค่ะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดสระบุรีต่อไป
นี่มีคนเสียชีวิตถึง แปด รายบาดเจ็บ ยี่สิบสอง รายนะคะ
โอ้โหขับ รถโดยสารเสพ ยาบ้าพาเขา มาตาย เนี่ ยค่ะ อืม ค่ะ